ฟินนะคะสำหรับคู่จิ้นในตำนานพี่เวียแล้วก็พี่โออนุชิตนั่นเอง
ล่าสุดพี่โอเขาฝากความคิดถึงมาให้พี่เวียด้วยนะคะ

เพราะว่าผลงานหนังเรื่องมะลิลานี้นะคะ

เล่นด้วยกันหลายคนบอกว่าคู่นี้เคมีสายวายก็จิ้นกันอยู่ได้ ได้นะได้นะ
ตั้งแต่ปีสองพันห้าหกร้อยห้าสิบสี่ผ่านมาสี่ปีแล้วนะคะ
ใช่เหรอสองพันห้าร้อยสองพันปีนี้ปีอะไรหกห้า

หลายคนก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่พี่เวียจะโคจรมาเล่นหนังแนวนี้คู่กันนะฮ

พี่โออนุชิตเพราะว่าต้องยอมรับตรงๆเลยว่าเคมีระหว่างพี่โอพี่เวียเนี่ยดีงามเหลือเกินว่าแล้วเราก็ไปอัปเดตพี่โออนุชิตกันหน่อยนะคะรวมไปถึงผลงาน
ออกมาเป็นนักแสดงเพราะตอนเล่นเล่นเล่นมาริลาก็
จริงไม่ต้องเจอเป็นคู่จิ้นก็ได้เจอแบบร่มละครแบบฟาดฟัน
โอไม่ได้ทำงานกับช่องเจ็ดมาพอสมควรแล้ว
แต่ถ้าเกิดฟาดฟันกับเวียเหรอเวียสูงมากเลยอะ

สรุปเขาเล่นกันปีไหนคุณผู้ชมฝากหามาบอกดิฉัน
ประมาณสี่ปีสี่ปีแล้วเพราะว่าเคยจำได้ว่าตอนนั้นมีงานแถลงข่าวแล้วคู่นี้เขาจิ้นกันมาก

โอ้น่าจะมาปีหกศูนย์ปีหกศูนย์